คุณผู้ชมค่ะอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานายภูเวียงคำประมิน
บอกว่าถึงแม้ว่าทิศทางการเคลื่อนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
แต่ว่ายังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
จังหวัดที่ยังคงได้รับผลกระทบมากที่สุด
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามนะคะโดยเฉพาะจังหวัดทางชายฝั่ง
ทิศตะวันออกก็คือฝั่งอ่าวไทยทั้งหมด
อันนี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะมีการประเมินทิศทางการเคลื่อนตัว
ของพายุปลาปึกค่ะโดยมีการวิเคราะห์จากการคาดการณ์ของเว็บไซต์
ตรวจสอบคุณภาพอากาศทั่วโลกหรือว่า Air Visual เนี่ยนะคะ
พบว่าช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
พายุได้เคลื่อนตัวลงทางใต้จากเดิมที่คาดว่า
จะเคลื่อนขึ้นฝั่งจังหวัดชุมพร
โดยขยับต่ำลงมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และสุราธานีคุณผู้ชมดูตามกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ
อันนี้เนี่ยตามวันที่ที่เราระบุเลยนะคะ
พื้นที่เสี่ยงที่จะเจอกับพายุลูกนี้ขึ้นฝั่งอันดับแรก
ก็คือตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนัง
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
การว่าพายุจะขึ้นฝั่งจุดแรก
คือที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
เวลาก็คือสักประมาณหนึ่งทุ่มของพรุ่งนี้สี่มกราคม
โดยพายุลูกนี้จะใช้เวลาในการเคลื่อนที่บนพื้นดิน

แล้วก็จะเคลื่อนตัวผ่านไปยังอำเภอบ้านนาศาล

ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปอย่างฝั่งอันดามันในช่วงเจ็ดโมงเช้า
ของวันเสาร์ที่ห้ามกราคม
อันนี้คือไทม์ไลน์ที่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายด้วยนะคะ
ทีนี้รัศมีของพายุลูกนี้นะคะ
ครอบคลุมกินพื้นที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
ถือว่าเป็นพายุลูกแรกในรอบ สามสิบ ปี

ถามว่าจริงแล้ว พายุเนี่ยจะพัดเข้าไทยเนี่ย
จะเป็นช่วงพฤษภาไปจนถึงกรกฎา
แต่อันนี้ถือว่ามาผิดฤดูนะคะ
มาคือในรอบสามสิบปีมาแปลกแบบนี้

มาในช่วงฤดูหนาวอะเอางี้ดีกว่าปกติ
แล้วเขาจะมาในช่วงฤดูฝนนะคะสำหรับพายุ
ทีนี้เนี่ยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่า
มาดูเรื่องของความแรงลมกันหน่อยนะคะ
บอกว่าถ้าหากไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อาคารส่วนใหญ่ยังไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่าอาคารมาตรฐานถูกออกแบบ
ทนแรงลมได้ในระดับดังกล่าว
แต่ยังคงต้องระวังเรื่องของหลังคาปลิว
โดยเฉพาะหลังคาสังกษีนะคะ
ส่วนคลื่นอาจจะมีความสูงถึงห้าเมตร
ประชาชนริมชายฝั่งควรอยู่สูงกว่าน้ำทะเลปานกลาง
อย่างน้อยคือห้าเมตรด้วยกันนะคะ
แล้วก็ปริมาณฝนที่จะตกลงมา
จะมีมากกว่าสามร้อยมิลลิลิตร
ในพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลาก

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่เรากังวลมากที่สุด
คือต้องบอกว่าเป็นมหาวาตภัย
สำหรับพายุโซนร้อนปลาบึกลูกนี้
แล้วก็สิ่งที่จะเป็นผลกระทบตามมาคือ

แล้วก็มาหนุนให้ปริมาณน้ำที่อาจจะท่วมในพื้นที่
ได้รับผลกระทบสูงขึ้นไปอีก
แล้วน้ำท่วมขังเนี่ยจะลักษณะคือนานนะคะ ค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะ

ก็ได้ขอร้องให้หน่วยงานในพื้นที่
มีการเรียบเรียงสิ่งที่จะต้องทำตามลำดับดังนี้
อย่างแรกคือต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนก่อน
ประชาชนในพื้นที่อยากได้ข้อมูล

พอแจ้งเตือนเสร็จแล้วประชาชนเตรียมพร้อมที่จะอบพยพ
ก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามมีการประชุมวิดีโอคอนเฟอร์เน
กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบหก จังหวัดของภาคใต้ค่ะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

กับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบหก จังหวัดของภาคใต้
เตรียมความพร้อมค่ะรับมือพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่จะพัดผ่านภาคใต้ สามถึงห้า มกราคมนี้นะคะ
ซึ่งท่านนายกเน้นย้ำเรื่องการสื่อสาร
ระหว่างทางการกับประชาชน
กรณีโทรศัพท์ในพื้นที่ใช้กันไม่ได้
ให้ใช้วิธีประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านทางวิทยุค่ะ
กำชับกระทรวงคมนาคมสำรวจเส้นทาง
การเดินทางต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยง
หรือทางน้ำไหลให้ทางกองทัพเตรียมความพร้อม
ยานพาหนะจะต้องพร้อมตลอดเวลา
เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าตอนนี้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อม

อุปกรณ์ด้านความช่วยเหลือ ยุทโธปกรณ์ไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะหากพายุเข้าเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ติดตั้งไว้ทั้งหมดแล้ว มีการประเมินว่าพายุจะมีความ
เกิดความเสียหายนะคะ ด้านกองทัพอากาศเองค่ะพลอากาศเอก
ถาวรวัฒน์จันทนาคมผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ
ในฐานะรองผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ
สั่งการทุกกองบินรับมือสถานการณ์พายุโซนร้อนปาบึก
และระดมสรรพกำลังช่วยเหลือเต็มขีดความสามารถ
เรือท้องแบนเรือเร็วไฟเบอร์กลาส
เครื่องยนต์เรือหางยาวรถบรรทุกน้ำ
รถผลิตน้ำดื่มและรถครัวสนาม
เตรียมให้การช่วยเหลือประชาชนที่ต้องพึ่งกองทัพอากาศ

ถ้าสมมุติว่าเรือต่างที่ยังเข้าสู่ฝั่งไม่ทัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะอาจจะ ถึงชีวิต่ ได้ ใช
ต้องให้ความต้องขอความร่วมมือจากทางกองทัพอากาศ
ตอนนี้เนี่ยเราภาวนานะคะว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้า ยังคงจำภาพกันได้นะคะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุโซนร้อนแฮเรียส
ที่เดินทางพัดเข้าฝั่งในแหลมตะลุมพุกอำเภอปาก

ตอนนั้นเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมศูนย์กลางอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และมีการคาดการณ์ว่าโซนร้อนปลาบึกเนี่ยลักษณะการเคลื่อนตัวก็จะคล้ายๆกัน
ความเร็วลมก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้เราแล้วก็ทางการภาวนานะคะว่าให้พายุลูกนี้
ก่อนที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยให้อ่อนกำลังลง
กลายเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นนะคะ